ช่วงเวลาที่มีข่าวเกี่ยวกับครูบาครูบาเนี่ย
มีเพจดังเขาเปิดเผยเรื่องราวของครูบารูปหนึ่ง
ที่มีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือเยอะมาก
ทางภาคเหนือ คนก็เลยไปพาดพิงถึงท่านครูบาอาริยชาติ ค่ะ
ท่านจ้าวาดวัดแสงแก้วโพธิญาณที่อำเภอแม่สวย
จังหวัดเชียงรายค่ะนี่นะฮะพระครูบาอรุยชาติ
ริยจิตโตจ้าวาดวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะฮะท่านได้ออกมาชี้แจงประเด็นที่ถูก
พาดพิงนะครับ ยืนยันว่าไม่เคยประพฤติตนตามที่ถูกกล่าวอ้าง
พร้อมกับขออโหสิกรรมให้กับทุกฝ่าย แต่ก็ขอให้ทุกคนมีสติในการรับข้อมูลข่าวสารนะครับ
หลังจากที่มีแอดมินเพจชื่อดังได้พาดพิงถึงแล้วก็มีการนำเสนอนำเสนอข้อมูลข่าวสารออกไป
แล้วก็ทำให้เกิดความเสื่อมเสียกับท่าน โดยพระครูบาอริยชาตินะครับ
ระบุว่าเพิ่งทราบข่าวเย็นเมื่อวานนี้หลังลูกศิษย์แจ้งว่าถูกนำรูปถ่ายไปพาดพิงกับข่าวครูบาเฉา
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นกับพระที่จำวัดอยู่ที่เชียงใหม่
แต่ท่านอยู่ที่แม่สวยจังหวัดเชียงราย พระครูบาอรุยชาตินะครับ
ท่านยืนยันว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีหรือ ยี่สิบสอง พรรษา ที่ได้ครองผ้าเหลืองมาเนี่ย
ท่านไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสีย ในลักษณะแบบนี้มาก่อนหรือว่าจะแบบไหนก็แล้วแต่
แล้วที่วัดก็มีคณะลูกศิษย์ลูกหานะครับเข้าออกตลอดทั้งวัน
ท่านจะขยับตัวไปไหนอยู่ในสายตาผู้คนตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีทาง
ท่านไม่ใช่พระที่ปรากฏในสื่อที่มีการพาดพิงกันอย่างแน่นอน
อย่างไรก็ตามนะครับท่านขออโหสกรรมให้กับทุกคน
ไม่ถือโทษโกรธเคืองใคร จะไม่ดำเนินคดีกับใคร
แต่ฝากทุกคนให้เสพสื่ออย่างมีวิจารณ

โยมนะอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลอย่าไปทุกข์ให้ทุกคนมีความสุขนะโยมนะ ขณะที่ในอำเภอแม่สวยนะครับ
มาฟังคำแถลงชี้แจงจากครูบาอรุยชาตินะครับ ในอำเภอแม่สวยท่านบอกว่า
ชาวบ้านทุกคนศรัทธาในครูบาเหมือนเดิมนะครับไม่เคยเกิดข้อกังขาแม้ตอนนี้ในความรู้สึกลึก
จะโกรธผู้ไม่หวังดีที่ออกข่าวโจมตีแต่เมื่อครูบาอรุยชาติท่านอโหสิกรรมให้
ชาวบ้านทุกคนก็พร้อมอโหสิกรรมให้เช่นกันหลังจากนี้ก็ขอให้เป็นกฎแห่งกรรมที่
ดำเนินการกับคนที่กล่าวหาพาดพิงครูบาก็แล้วกัน